ลงใต้ไปที่ทัพเที่ยงจังหวัดตรังกันหน่อย

ยังมีอยู่ค่ะน้องมสามมสี่หลังเลิกเรียน

ให้หันมาไหว้บังคับเด็กให้หันมาไห้
ถึงถ่ายให้ถ่ายคลิปไปด้วย
แล้วไปที่น้องคนหนึ่งใส่เฮดโฟนหูฟังอยู่น่าจะไม่ได้ยิน
ตบน้อง ตบหน้าน้อง

โอ้โหคุณผู้ชมเจ้าตัวถ่ายเองแล้วคลิปนี้มันหลุดออกมาค่ะ
เรื่องว่าเบิร์น ทำเก่งทำเก่ง ไม่ว่าดีไม่ว่าดี นี่นี่ไอ้วัวนี่
ทำเก้งก่อน เก้งก่อนเพื่อน นี่อันนี้นี่ นี่นี่มามาไอ้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไอ้วะ มึงมึงก่อนนะ อุ้ยอุ้ยใครอะ นี่ มึงยกมือไว้ไม่ได้ไหม เดี๋ยวมึงทำไมตี
ฮะ

ไอ้ข่าวนี้กับข่าวเมื่อกี้ที่พี่อ่านคล้ายกัน

ไอ้วิธีเข้ามาทั้งแบบว่า
ตบอยากจะให้ไหว้แล้วก็
เข้าไปขู่ที่เรียกเขาว่าตบเงินเด็ก

พวกนี้ชอบทำกับพวกนักเรียนขาสั้นพวกอะไรพวกนี้เออไอ้พวกนี้

นี่แหละค่ะดิวฟ้าลั่นคราวนี้มือลั่นค่ะไปตบน้องนะคะ
คือถ้าคุณผู้ชมดูในคลิปเนี่ยตอนแรกเนี่ยเออลักษณะเสียงเขาเปรี้ยไหม

เดินตอนแรกไปทักเด็กคนแรกคนที่สองเด็กยกมือไหว้นะ
พอมาถึงน้องผู้เสียหายคนล่าสุดเนี่ยที่ดูอยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
เหมือนน้องใส่หูฟังแล้วจะไม่ได้ยินคำสั่งของดิวเนี่ย
บไปที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะอย่างแรง

เห็นไหมสุดท้ายแล้วน้องต้องยกมือไหว้
โดนบังคับให้ไหว้ มันโดนบังคับให้ไหว้อะค่ะ ไอ้คลิปเนี้ยคุณผู้ชม
เนี่ยนายดิวเนี่ยมาขู่มาตบน้องนักเรียนทำไม
แล้วแถมถ่ายคลิปไว้เองด้วยนะเอาไว้โชว์หรือยังไง
น้องหลังเลิกเรียนก็ตามภาษาเด็กมานั่งเล่น
แล้วคุณเป็นวัยรุ่นทำไมต้องมาคุกคามเด็กแบบนี้
อันนี้ใจความสำคัญที่ทางเพจเขาลงไว้แบบนี้นะคะ
ล่าสุดเอาล่ะเพจขอบคุณมาก
ตำรวจต้องทำงานค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนี่ตรงนี้ค่ะ
ไปพบว่าบริเวณหน้าร้านมีการปิดประกาศเลยนะคะ

งดให้บริการลูกค้าสองรายในภาพ
นี่ค่ะสองรายประกอบด้วย
นายดิวฟาลั่นอันนี้ฉายาเขานะคะ
ส่วนชื่อจริงของนายดิวฟาลั่นก็คือธนาสิทธิ์อัฐการภัยทูล อายุ ยี่สิบห้า ปี
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ทางร้านบอกว่างดให้บริการ
อันนี้รู้ฉายาแต่ไม่รู้ชื่อจริง
ฉายาอะไรฮะ ฉายาราชศรีทับเที่ยง

ทีนี้ผู้ดูแลร้านเป็นผู้หญิงเล่าบอกว่าในดิวฟ้าลั่นมาก่อเหตุกับเพื่อน
แล้วก็เป็นลูกค้าที่เคยมาใช้บริการสักสองสามครั้งแล้วล่ะ
เวลามาใช้บริการเขาใช้บริการตีสามตีสี่เหรอ?
หรือปากใต้เนี่ยตีสามตีสี่ของเขาคือช่วงเย็นบ่ายสามบ่ายสี่นะคะ
นายดิวเนี่ยมักจะมากับเพื่อนสี่ห้าคนค่ะ
ทุกครั้งก็มีอาการมึนเมามาอันนี้คนดูแลร้านพูดนะ
คนดูแลร้านพูดนะบอกว่าทุกครั้งที่มา
มากับเพื่อน สี่ถึงห้า คนมีอาการเมามาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงหรือว่าก้าวร้าว
แต่วันเกิดเหตุเพื่อนอีกคนที่ดูแลร้าน
มาแจ้งบอกว่าเด็กในร้านที่เล่นเกมอยู่โดนทำร้ายร่างกาย
ผู้เสียหายที่โดนกระทำสักประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
ถูกกระทำอะไรบ้างถูกคมคือคมขู่เอาเงินคนละยี่สิบบาท
ตอนนั้นรู้สึกตกใจ มากเพราะไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ นี้มาก่อนเลย Anche Halloween.
ก็เลยปิดป้ายประกาศว่าสองคนห้ามเข้ามาใช้บริการในร้านนะคะ
ตำรวจเองยืนยันว่าจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
ครับแล้วมาดูประวัติในดิวคนนี้หน่อยดิวฟ้าลั่นล่าสุดเป็นดิวมือลั่นเนี่ยนะคะ
ประวัตินี้มีคดีติดตัวห้าคดี แรงสุดข้อหาอะไรรู้ไหมคะ โอ้โห

คดีความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนค่ะ

โอ้โห

ว่าว ดิวหางว่าว นี่ทั้งปืนทั้งยา

ทำร้ายเรื่องทรัพย์ด้วย
นี่คุณผู้ชมเม้นต์มาบอกว่า

ครับ พอเมากระท่อมอาการจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

แต่ว่าล่าสุดน้องมสี่คนนั้นที่ถูกเบิร์ตกระโหลกไปเนี่ย ครับ
เพราะผู้ปกครองพาไปแจ้งความแล้วนะ